พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชนบุรีนะฮะ
คนที่เขาโชคดีกับการออกสลากินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมา

สูงสักประมาณสิบเมตรอายุสักยี่สิบปี
ขึ้นมาแล้วก็คุมครอบเอาไว้แบบนี้

เป็นการเป็นขอบคุณแก้บนกันหน่อย

คนนี้คือเขาเป็นคนขี่รถจักรยาน

ให้ไปดูจุดที่ชาวบ้านมีการนำดอกไม้
พวงมาลัยไปแก้บนนะที่ท่อส่งน้ำดับเพลิง
หัวน้ำดับเพลิงแดงนี่แหละคุณผู้ชม
บริเวณหลังตู้ตำรวจสพเสม็ดอำเภอเมืองชนบุรีครับ

โคนต้นเนี่ยมันมีท่อน้ำดับเพลิงโผล่ออกมา
ด้วยความที่ต้นโพไปขึ้นครอบอยู่
จากฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่งมันก็ครอบทั้งหมดเลย
ที่ต้นก็มีผ้าสามสีพันรอบต้น
แล้วก็มีพวงมาลัยใหม่เลยคล้องอยู่
มีทูบทูบเทียนเก่าแล้วก็ใหม่ปักอยู่
แสดงว่าคนมาขอเลขหลายครั้งแล้วนะฮะ
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างหลายคนเดินไปดู
พบว่าที่ท่อน้ำดับเพลิงเนี่ยมันมีเลขอยู่คุณผู้ชม

ซึ่งไปตรงกันกับรางวัลที่ออกไปเมื่อวานจริงนะคุณผู้ชม
อันนี้ก็เพิ่งทราบว่ามันออกที่นี่เหมือนกันนะ

แต่ไม่เคยถูกหวยเลยเพราะไม่ได้ซื้อ
แต่คนอื่นเขาถูกอยู่เรื่อย
แล้วก็มีการนำน้ำแดงไปวางเอาดอกไม้ไปวางเอาพวงมาลัยไปวาง
แล้วก็เอาทูบเทียนไปจุดแก้บนเป็นประจำ
ไปฟังเสียงของคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างกันหน่อยนะฮะ
ต้นนี้ศักดิ์สิทธิ์ไหมครับ ก็ไม่รู้ป่าไม่วิ่งนานนานแล้วเนี่ยก็หกเจ็ดเดือนแล้ว เห็นว่าถูกหวยบ่อยครับ เออเนี่ยวิ่งแล้วทุกกันเยอะเนี่ยเออไม่รู้ผมไม่ถูกก็หรอกที่ลาบ เคยเห็นไหมครับพ่อแบบนี้ ไม่เคยเลย เนี่ยมันขึ้นได้ไงเนี่ยนะ แปลกครับ มันแปลกไหม
ส่วนร้อยตำรวจโทเฉลิมพลพุทธศรีรองสารวัตรจราจรสภ.เสม็ดก็บอกว่า

เพราะว่าตั้งแต่เช้าก็เห็นนำพวงมาลัยแล้วก็ผลไม้ไปไหว้แบบนี้แหละครับ
ครับต้นนี้อยู่มากี่ปีแล้วครับเนี่ย ก็ต้นยี่
สิบปีขึ้นนะเนี่ยดูต้นไม้ต้น
ใจเลย เคยเคยเห็นไหม
ครับเนี่ยแบบนี้ ไม่เคยครับไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่เป็นพระพุทธรูป
แต่อันนี้เป็นท่อประปา ท่อประปา
ท่อดับเพลิงนะแบบนี้ก็เรียกท่อดับเพลิงนะเนี่ย ใน
มาไหว้ด้วยครับ หลังจากหวยออกนี่มีคนมาไหว้ด้วยครับ
เห็นมีพวงมาลัยแล้วเนี่ย งวดหน้าคงมีแป้งมีอะไรแล้วมั้ง
เหมือนที่ตำรวจเขาว่านะงวดหน้าคงจะมีคนเอาแป้งมาถูมาขอเลขหรือเปล่า
จริงต้องไปถามผู้เท่าผู้แก่ที่อยู่ในพื้นที่เนอะ
ต้นนี้มากี่ปีแล้วเคยถูกหวยหรือเปล่า
เพราะบางทีคนขับรถจักรยานยนต์กับตำรวจอาจจะเพิ่งย้ายมาก็ไม่ทราบนะ
ว่ามันมีคนถูกเยอะแค่ไหนนะฮะ
ส่วนผู้ที่นำดอกไม้และพวงมาลัยไปคล้องเห็นว่าเป็นผู้สื่อข่าวที่ไปทำข่าว
แล้วก็รีบคือเขาเห็นผู้สื่อข่าวพอไปทำเขาก็รีบหนีไปไม่อยากเป็นข่าวนะ
สงสัยจะถูกเยอะหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะ